ช่วงตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมไปเช็คราคาสินค้ากันหน่อยนะ
วันนี้พาไปดูอาหารทะเลกันก่อนเลยค่ะ
ไปดูกันจ้าว่าราคาปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
สำหรับปลากระพงขาววันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
หึกกล้วยนะคะสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ต่อกันที่ราคาของผักกันหน่อยกะหล่ำปลีเขียวแปดบาทต่อกิโลกรัม
กะเพรานะคะสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพา สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
กระเทียมไทยแกะกลีบนะคะ ห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ราคาสินค้าอยู่ที่ประมาณนี้เนาะคุณผู้ชม
เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาอัปเดตกันว่าราคาสินค้าประเภทไหนจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะจ๊ะ